ส่วนบรรยากาศที่วัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรี

มีบรรดาศิษยานุสิตค่ะมารวมตัวกัน
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดทางโทรศัพท์เข้ามานะคะ
จากวัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เชิญค่ะ
ขณะนี้ที่ศาลาสุธรรมภาวนาที่วัดอัมพวันอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ซึ่งเป็นสาราใหญ่ได้จัดให้เป็นสถานที่รอรับสังขารหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม
ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับโดยเฉพาะจุดที่จะส่งน้ำศพ
โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเจ้าคณะจังหวัดพระภิกษุหน่วยงานราชการต่างๆนะครับ
รวมถึงคณะศิษยานุศิษย์ได้ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่อย่างเต็มที่ครับ
โดยคาดว่าขบวนเคลื่อนสังขารอาจจะเดินทางมาถึงตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ตลอดเส้นทางเข้าวัดก็มีทั้งตำรวจทหารคอยอำนวยความสะดวกจัดการจราจรนะครับ
แล้วก็บรรดาศิษยานุศิษย์ต่างทยอยเดินทางมารอรับสังขารหลวงพ่อจรัญอย่างต่อเนื่องแล้วครับ
ส่วนกำหนดการในเบื้องต้นนั้นนะครับ
พระเทพปริยสุธีเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสิงห์บุรีนะครับได้
โดยบอกเบื้องต้นนะครับว่าอย่างไม่เป็นทางการครับระบุว่าหลังสังขารของหลวงพ่อจรัญมาถึงที่ศาลาสุธรรมภาวนาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็จะมีการจัดสถานที่จนมีความพร้อมแล้วก็ได้รับฉันทานุมัติจากพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่
ก็จะเริ่มเปิดให้ประชาชนสามารถทยอยเข้ามาส่งน้ำศพได้ ก่อนจะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
เป็นพยานในการปิดล็อกกุฏิของหลวงพ่อโดยยังไม่มีกำหนดนะครับว่าจะเปิดเมื่อไหร่
ส่วนการปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นกิจกรรมประจำของที่วัดอัมพวันแห่งนี้นะครับ
มีการยังมีประชาชนนะครับ ปฏิบัติธรรมตามปกติ แล้วก็รอรับสังขารของหลวงพ่อด้วย
สำหรับประชาชนที่จะมาร่วมงานนะครับ เบื้องต้นภายในวัดนั้นจะไม่ให้รถภายนอกเข้ามาจอดครับ
เพราะว่าสถานที่ค่อนข้างคับแคบจะมีลานจอดรถด้านหน้าวัดนะครับ
ซึ่งคาดว่าไม่เพียงพอแน่นอนเจ้าหน้าที่กำลังจัดหาสถานที่จอดรถให้เพียงพอ
สำหรับประชาชนแล้วก็คณะศิษยานุศิษย์นะครับ ซึ่งจะแจ้งให้ทราบในเวลาต่อไปครับ
นี่ก็คือบรรยากาศเบื้องต้นนะครับที่วัดอำภาวันซึ่งกำลังเตรียม
รอรับสังขารของหลวงพ่อจรัญครับ ยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีครับ